จะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเรื่องราวนี้หน่อยค่ะ
คุณผู้ชมไทยรัฐช่วยด้วยเนี่ยนะคะ
เป็นครอบครัวแม่ลูก
ลูกอายุสิบสองปีเป็นเด็กยอดกระตันยูมาก
เพราะว่าแม่เป็นมะเร็งกระเพาะระยะสุดท้าย
ต้องดูแลแม่ติดตามข่าวนี้พร้อมกันค่ะ
จนจบ อยากจะให้เขามีอนาคต
ในทางเฮียนก็แล้วแต่เขาจะเลือกเนาะ
เจ้าบ่ได้บังคับ
แล้วแต่จะเลือกจะเอา แบบไหน
แต่อยากจะเฮียนให้จบนั่นน่ะ
หน้าวันตาจะได้ช่วยเหลือตัวเอง
เนี่ยค่ะ

เห็นข่าวนี้แล้วก็อยากจะช่วยเหลือ

อยู่ที่ตำบลพระพุทธบาทอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านนะคะ
น้องผู้ชายคือเด็กชายสงกรานชัยยะอายุสิบสองปี

แม่เป็นมะเร็งกระเพาะอาหารระยะสุดท้าย
แล้วครอบครัวก็ไม่ได้มีรายได้อะไรค่ะ
เพราะว่าเสาหลักของครอบครัวคือคุณพ่อเสียชีวิตเมื่อปีที่แล้ว
แล้วแม่เป็นมะเร็งกระเพาะอาหารมาสามปีแล้ว

ต้องไปทำเคมีบำบัดที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
น่านนะไปเชียงใหม่เดือนละครั้ง
ก็มีเงินจากกองทุนดูแลผู้ป่วยจากโรงพยาบาลเชียงกลาง

ทีนี้ทางผู้นำหมู่บ้าน
ก็จะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนมาดูแล
เรื่องของการทำความสะอาดเรื่องของอาหารนะคะ

ห่วงว่าลูกจะไม่ได้เรียนหนังสือ

อย่างน้อยมีความรู้แม่จะได้หมดห่วง
ทีนี้ทางทางนายกเทศมนตรีตำบลพระพุทธบาทเนี่ย
ก็ช่วยเหลือทั้งเรื่องของอาหารแห้ง
แล้วก็เรื่องของค่าเดินทางไปทำเคมีบำบัดนะคะ
ส่วนพยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลเชียงกลาง
ก็บอกว่าโรงพยาบาลเชียงกลางเองเนี่ย
ก็ช่วยเหลือส่งต่อไปที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
ซึ่งเขาจะมีกองทุนดูแลผู้ป่วยที่ต้องรักษาต่อเนื่อง
จะช่วยเรื่องเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการเดินทาง
ดังนั้นค่ะถ้าเกิดว่าใครอยากช่วยเหลือ

แล้วก็เป็นทุนการศึกษาให้กับน้องสงกราน
นี่ค่ะคุณผู้ชม หน้าจอขึ้นบัญชีอยู่นะคะครับ

สามารถโอนเงินช่วยเหลือนางพิกุลชัยยะได้นะคะ
มีเรื่องราวอะไรที่เป็นความทุกข์ความเดือดร้อนเป็นปัญหา
ของเราจะเป็นคอลัมป์ประจำในการช่วยเหลือประชาชนด้วยนะครับ